ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เฮ้ย
ไม่จับตัวผมไม่ได้ คุณเฮ้ย คุณเป็นนักเลงไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ คือ พี่สิพี่ศิระ
พี่ศิระด่าผม ด่าตรง

ไม่ ด่าผม ท่านผู้ สสผู้ทรงเกียรติ

ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย เรียกตำรวจมา
ลบอะ อืมมือกดนิ้วก้อยไปกดโดน เหรอ ใคร ก็โพสต์ใหม่ดิ พี่เต้ อืมก็บอก
ไม่ไม่โพสต์ใหม่แล้วเพราะ มันมีคน แคปอยู่ คนแคปไว้ ก็โพสต์ใหม่ดิ นะ โพสต์ใหม่
หมดแล้ว ไอ้ดูดูนะถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เฮ้ย
เฮ้ยจับตัวผมไม่ได้ คุณเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ พี่สิ

มาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็ว
เรียกตำรวจไหมตำรวจไหม
ธพาลหน่อย มา มาเร็ว จับอันธพาลหน่อย มา นะ นี่แหละครับผู้แทนผู้ทรงเกียรติ มาจับดิ
มาหาเรื่อง นี่สภานะ สภานะ ลงประตูลงนะครับ นี่จับ
เลยนะว่า ถึงประธานชวนนะ ว่านี่คือฟ้องประชาชน
ฟ้องคนทั้งประเทศนะครับสสก็ทำอย่างนี้ ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว คิด แล้วคิดแล้ว คิดแล้ว ทำไมเวลาพูดไม่ คิด ทำไมเวลาพูดไม่คิด
ดู นะครับ อะดู บังไป บังไป ทำหน้าที่ คุณ อ่า เข้าไป ไม่ทำไมเวลาทำไม เวลาพี่ ชิด
ทำไมเวลาพูดใน คลิป ใครเป็นคนเริ่ม คำแรกที่คุณ เอาเหอะ ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม ไม่ต้องมาพูดกับผม จับภาพไว้ใครหาเรื่องใคร ใครเป็นคนเริ่ม
นะจับภาพไว้ ขอตำรวจนะ แล้วก็ถ่ายถ่ายรูปแล้วก็รายงานประธานชวนนะ
ประชาชนเห็นไหมว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกับสภาผู้แทนราษฎร นะ
เดินเข้ามาหาเรื่องผมนะ สังคมดูนะ ผมมาจากการเลือกตั้ง นะ
ผมใช้วาจาสุภาพนะ นะครับ ผมไม่เป็นนักเลง ผมวันทุกวันผมทำ
งานให้ประชาชนพยุงความยุติธรรมแก้ปัญหาให้ประชาชนทุกวันนะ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
และ ผมเนี่ยตั้งใจจะมาเป็นผู้แทนราษฎร ไม่ได้ต้องการมาเป็นนักเลงที่นี่
ไม่ต้องการมา มาก่อกวนใครนะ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
ต่อไปนี้การเดินเข้าออกสภา ต้องดูแลความปลอดภัยกันขนาดไหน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
คุกคาม นี่คือการคุกคามการทำหน้าที่ของ ผู้แทนราษฎรในรัฐสภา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
หน้าที่คนมาร้องเรียนให้ผมแก้ปัญหาเต็มไปหมด
แต่มีคนมาคุกคามผมนะครับ พฤติกรรมอย่างนี้
ท่านประธานชวนต้องรับผิดชอบ ท่านประธานชวนต้องลงมาดู นะครับ
ก็ไม่มี อะไร เขาเป็นคนเริ่มก่อนนี้ ถูกปะ เจอกันครั้ง แรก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
ด่าไม่ได้ เขาทำแบบนี้เราจะยังไงต่อคะเหมือนเขาไม่อยากจะคุยกับเรา
คือคนเรามันต้องมีสำนึกอะถูกป่ะทำอะไรผิดต้องมีสำนึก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
วันนี้ที่มาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็ไม่ได้ทำอะไร แค่แค่จะถามเขาว่าที่พูดไปเนี่ยได้คิดหรือเปล่า
มันกระทบคนอื่นเขา มันเสียหาย ถูกป่ะ
แล้วก็ตำหนิพี่มาหลายครั้งแล้ว ถูกป่ะ